เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอกว่าไม่ต้องห่วงนะหมูเถื่อนเนี่ย
รัฐบาลติดตามอย่างใกล้ชิดและจะสาวให้ถึงตัวการใหญ่ให้ได้
บอกไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานไม่ตรงเป้าหรือไปเจอต่ออะไรเขาหรอก
ซึ่งจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในรัฐบาลนะแต่คงเป็นเรื่องที่คืออาจจะ
อ่าไม่ถูกกับเนื้องานรัฐมนตรียุติธรรมเจ้าของกระทรวงเขาเนี่ย
ก็เลยชี้แจงมาแล้วไม่ใช่เหรอบอกย้ายให้ไปทำเรื่องนโยบาย
เดี๋ยวจะหาคนอื่นมาทำแทนที่เหมาะสมครับ
เรื่องใหญ่นะครับซึ่ง ถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนทำมาตลอดเวลา
เอาหมูเถื่อนเข้ามาแล้วผิดกฎหมาย
ทำให้ผู้ประกอบการรายกลางและรายและรายย่อยเนี่ย

แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะกลับมาใหม่
ก็ต้องใช้เงินทุนนะครับที่จะเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่ง

ส่วนเรื่องเอ่อไปเจอตอแล้วไม่แล้วก็ย้ายต้องทำต่ออย่า

ผมผมไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้แน่นอนครับ
และในการรับซื้อเนื้อสุกรของบริษัท

ได้ตรวจสอบเอกสารจากหน่วยงานราชการ
ที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องทุกขั้นตอน
การสนับสนุนเกษตรกรไทยการรับซื้อมีความรัดกลุ่มถูกต้องตามกฎหมาย
มีเอกสารยืนยันว่าไม่สนับสนุนการซื้อขายที่ผิดกฎหมาย
แต่แต่การนำเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงของบางสื่อ
ทำให้บริษัทเสียหายเสียชื่อเสียง
จึงขอนะครับดำเนินคดีครับดำเนินคดีครับ
กับคนที่ทำให้บริษัทเขาเสียหายครับ ครับ
แฉไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะพี่เบิร์ต
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจอเจอเพิ่มอีกเป็นขบวนการค้าหมูเถื่อนกลุ่มใหม่
แล้วเกี่ยวข้องกับใครรู้ป่ะรัฐมนตรีช่วย

ชื่อย่อปอปลา แล้วก็เกี่ยวยงกับเงินหลายพันล้าน
โอ้โหขบวนการใหญ่อะสิเนี่ย ใช่
ยิ่งสาวก็ยิ่งเจอแหละพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญ
เพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคดีจับกลุ่มขบวนการนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ย
ได้ส่งสำนวนแรกไปปปชละ

ขยายคดีพิเศษออกไปอีกสิบคดี
จำนวนนี้คุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
มี เก้า คดีที่ขยายมาจากการจับกุมบริษัทชิปปิ้ง สิบ บริษัท ครับ
ที่เอาเข้านำเข้าหมูเถื่อนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้
เพื่อขยายผลว่าบริษัทเหล่านี้กระจายหมูเถื่อนไปที่ไหนบ้าง
แล้วเขามีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่งคนที่เป็นในทุนมาให้ปากคำเพิ่มเติม

ทำให้เจอกลุ่มที่ลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนอีกกลุ่มนะ
อีกกลุ่มที่ใหม่ที่ใหญ่ที่ไม่เคยโดนจับ

เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการประจำจากหลายหน่วยงานมาเกี่ยวข้องด้วย
มีฝ่ายการเมืองไงฝ่ายการเมืองอะ
จำได้ว่าป๋าเฉลิมอะป๋าเฉลิมอยู่บำรุง
ก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่ามีระดับอดีตรัฐมนตรี ช่วยนะถูกต้อง
ดีตรัฐมนตรีช่วยเน้นย้ำขีดเส้นใต้ไฮไลท์ดอกจันทร์ค่ะ
อักษรย่อปอปลาเพราะว่าตรวจสอบเส้นทางการเงิน
พบว่ามีการโอนเงินหลายพันล้านบาท

ถ้าหลายพันล้านบาทเดี๋ยวต้องเอาข้อได้จริงนี้มาสอบต่อนะคะ
เราดูจากมูลค่าของ ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับ
ที่ในหลายกลุ่มบริษัทที่นำเข้าตู้ที่เป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็มีการ สำแดงเป็น
พวกปลาแล้วก็พวกโพลิเมอร์เนี่ยก็มาหลายตู้มากดูจากเส้นทางการโอนเงินนะครับ
ก็ประมาณ หลายพันล้านนะครับ
เมื่อเทียบกับตู้นึงเนี่ยราคาเกือบเกือบหนึ่งล้านบาท
ก็มีจำนวนหลายพันตู้นะครับที่เข้ามา
อันนี้ก็อยู่ในขั้นที่เราต้องตรวจสอบข้อมูลว่า
ที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันสำแดงเป็นอะไรนะครับผม
คนให้ข้อมูลมาว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
กับกระบวนการนำเข้าหมูเถื่อนอันนี้ก็เป็นเป็นแค่ข้อเท็จจริงที่
ที่มีการรายงานเข้ามานะแต่ข้อที่จริงเนี่ยเราต้องตรวจสอบต่อไปครับ
อันนี้ก็เป็นเฉพาะมีการพูดคุยกันเท่านั้นครับ
นี่แหละเดี๋ยวจะเล่าต่อจากที่เมื่อกี้ดอมแตะว่าป๋าเหลิมออกมาบอกใช่ไหม
เพราะว่าพอมีรายงานเรื่องอดีตรัฐมนตรีช่วยปอปลาเกี่ยวพันกับการนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ย
จริงมันก็สอดคล้องกับการเปิดเผยของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีตรองนายก
เพราะว่าคุณเฉลิมออกมาบอกไงว่ามีรัฐมนตรีคุณผู้ชมคราวนี้มีสามอักษรย่อ
ค่อยๆฟังนะ ค่อยๆฟังนะ มีอักษรย่อปอปลา อันนี้เล่าไปแล้วใช่ไหม ครับ
อักษรย่อสอเสือแล้วก็อักษรย่อชอชิงเกี่ยวพันกับขบวนการค้าหมูเถื่อน
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่ามีอดีตพนักงานบริษัทใหญ่ระดับประเทศแห่งหนึ่ง

เพราะว่ารู้ลู่ทางในการนำเข้าหมูเถื่อนแล้วก็เอาหมูเถื่อนไปส่งขายให้กับห้าง

แล้วมีอดีตรัฐมนตรีช่วยปปลานี่แหละ

อุ๊ยซีด ซีดจริงเรื่องใหญ่จริง ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหมีทั้งชื่ออดีตรัฐมนตรี มีหน่วยงาน กรมต่างๆอืม ใช่
กรมประมงนะที่ต้องไปสืบสาวเราเรื่องว่ามีคนในกรมเนี่ยร่วมกระทำความผิดด้วยหรือเปล่า
โอ้โหกรมศุลกากรอีก กรมปศุสัตว์ด้วย ใช่